คุณผู้ชมฮะเมื่อพระหัสสบดีที่แล้วเนี่ย

ไปจี้ชิงทรัพย์หญิงพิการ
หญิงพิการนั่งวิวแชร์เลยนะคุณผู้ชม

โจรคนนี้โดนตำรวจจับได้
นี่คือตอนที่เขา มาเจอกับคนที่เขาไปจี้ชิงทรัพย์มา
ตอนมาก็มาดีๆแต่คอยหลังไปแล้วมายิงกลายเป็นปีศาจทำไมไม่คิด
เห็นไหมเนี่ยป้าพิการป้ายังทำมาหากินแล้วเธอมือดี เธอมาทำร้ายฉันถ้าฉันสู้เธอเธอฆ่าฉันจะทำไง รู้ไหมว่าป้าเป็นหนี้เขา โอ้โห

มือตีนดีนะป้ายังทำมาหากินแล้วเธอน่ะเธอทำไมถึงทำแบบนี้
ได้แต่ก้มกราบเลยอะ ก้มกราบที่เท้าของคุณป้าปุกทอง เออ
กุทองอายุห้าสิบห้าปี คนก่อเหตุชื่อไอ้ตาบฮะ ค่ะ
ตาฟหรือว่าชื่อจริงคือวสินสิงหาภูกามอายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วคุณป้าปุกทองเนี่ยแกเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นะ อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกเลยอืม
ป้าบอกอะไรนะ ป้า มือก็ไม่ค่อยดีเท้าก็ไม่ค่อยดีก็ยังทำมาหากิน
แล้วเอง มือเท้าดี ทำไมไม่ทำมาหากินให้มันสุจริต
มาจี้ป้าทำไมเนี่ย ไอ้ต๊าบกราบไปร้องไห้ไปด้วยความสำนึกผิดครับ ครับ
เหตุเกิดเย็นวันพฤหัสบดีที่แล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
บริเวณหน้าอุทยานพระเจ้าตากศิลป์ถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าพัทยา
แต่ตาฟเนี่ยก็โดนตำรวจสภบางละมุงจับได้แล้วก็ถูกนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพครับป้าปุกทองผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ย
ป้านะเข็นรถวิวแชร์อยู่ริมถนนสุขุมวิท
จะไปขายลอตเตอรี่ไงตรงย่านโรงโป๊ะ พอมาถึงที่เกิดเหตุเจอไอ้ตาบ
ก็ไม่ได้รู้จักแล้วนะ เห็นขี่มอเตอร์ไซค์มาย้อนสอนมาด้วย
เอากระดาษปิดอำพรางป้ายทะเบียนผ่านไปก็ขี่ผ่านไป
ปรากฏป้าก็ไม่นึกว่าจะมีอะไรนะไอ้ตามันวนกลับมา
จะมาซื้อลอตเตอรี่ป้าก็ดีใจ เห็นบอกว่าจะซื้อให้ครบ ห้าพัน บาท
แล้วก็ออกอุบายว่าเดี๋ยวให้จอดรอก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเอาเดี๋ยวกลับมาเอา
ขู่ด้วยแล้วก็ชากมือถือป้าไปเอากระเป๋าสะพายป้าไปด้วย
พยายามเข็นรถไปแล้วโอ้โหคุณผู้ชมลองนึกภาพนะ
มันทุลักทุเลมาก ทุลักทุเลขนาดไหน
ปกติลำพังแค่เข็นวิวแชร์เองก็ลำบากแล้วนี่ต้องเข็นแล้วไปยื้อแย่งมาด้วย
สู้แรงไอ้ตาฟมันไม่ไหวไอ้ตาฟขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปได้เงินไปสี่พัน
โอ้โหป้าต้องขายลอตเตอรี่เท่าไหร่ได้มาสี่พันโดนเอาไปอะ
แล้วก็มีสร้อยสามกษัตริย์กับพระเลี่ยมทองซึ่งติดตัวไว้เสริมโชคลาภก็โดนเอาไปด้วย
เอาไปฟังป้าปุกทองหน่อยฮะ
ยืนอยู่นี่ป้าขอดูหวยหน่อยผมชอบซื้อหวยกับคนพิการ
มันบอกว่าเอาให้ได้ห้าพันอะเราก็ดึงดึงอีก
มันก็กดมันก็ยืนกดโทรศัพท์มันอยู่เงี้ยป้าเน็ตมันไม่มีเดี๋ยวผมมานะ
มันก็ขี่ไป ขี่ไปแป๊บนึงมันก็มาจอดข้างหลังเรา
มันมาถึงตรงนี้ มันเอามีดอะมีดอะมาจี้อะไรเงี้ย
มันก็แย่งกระเป๋าอย่างเงี้ยดึงดึงเงี้ยเราบอกเอ้ย
เมื่อกี้มึงมามึงมึงยังไม่ใช่เป็นคนแบบนี้เลยป้าก็หมุนรถได้หมุนไป
หมุนไปป้าก็ไปหาเขา เขาเขาเขาเอาเอาเอากระเป๋าป้าไว้หน้ารถ
ป้าอยู่ด้านนี้ ป้าก็จะหยิบเขาก็เอามีดเขามาทำให้เห็น
เนี่ยป้ามีดป้าป้าก็ยื้อยื้อยื้อยื้ออย่างเงี้ยป้าไม่ยอมอะ
แต่เขาสู้แรงเบิ้ลรถเขาไม่ได้อะ ก็เลยต้องปล่อยเพราะเราก็เจ็บแขนแล้วอะ
ยื้อยื้อยื้อโยกจะให้รถมันลงทีแรกถ้าคิดได้นะคว้ากุญแจเฟี้ยงตาเลย
โอ้โหแล้วดูป้าปุกทองทำให้ดูว่าไอ้ตอนยื้อแย่งมันลำบากขนาดไหนคุณผู้ชม
สุดท้ายสู้แรงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวไง อืม
แล้วถามว่าหลังเกิดเหตุไอ้ตามไปไหนเนี่ย
คือตำรวจไปดูกล้องวงจรปิดครับขณะที่ตาฟคนร้ายเนี่ยนะ
พื้นที่หมู่แปดตำบลบางละมุงสุดท้ายตำรวจตามไปจับมาได้ครับ
ตาฟยอมรับว่าก่อเหตุเพราะโอ้โหเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์
ไม่ได้เอาไปซื้อข้าวซื้อของอะไรไปเล่นพนันคุณผู้ชม
ระหว่างทำแผนตามนี่ก้มกราบผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ
กราบกันริมถนนเลยนะ แล้วก็บอกว่าผมสำนึกผิดจริงๆครับป้า ครับ
ผู้เสียหายก็คือป้าปุกทองบอกว่าไม่ติดใจอะไรตำรวจก็เลยคุมตัวตาไปดำเนินคดีต่อไปครับ